คดีใหญ่ช่วงที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของปืนแล้วก็ยาเสพติด
จนมีคำถามว่าทำไมยาเสพติดมันเกลื่อนเมือง
จนล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีต้องประกาศในที่ประชุมครม.ว่าให้การแก้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ
แล้วเพิ่มโทษนะถ้าเกิดว่าจับใครครอบครองยาบ้าห้าเม็ด

กฎหมายจะได้เข้มข้นลงโทษให้มันหนักไปเลย

จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพู
ทำให้สังคมตั้งคำถามกับรัฐบาลว่า
ทำไมปล่อยประละเลยให้มีการระบาดของยาเสพติดทั่วทุกหัวระแหง
ประชาชนทุกอาชีพและทุกวัยหาซื้อได้ง่ายในทุกพื้นที่
เหมือนเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ
แต่คำถามของประชาชนก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากภาครัฐ
ทำให้วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาตรการเพิ่มเติมในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดและอาวุธปืน
เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนโดยให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ
แต่ก็มีคำถามตามมาติดติดที่ว่าแล้วพรบกัญชาที่เสนอโดยพักภูมิใจไทย
ที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสะพานในวาระที่สองจะทำอย่างไร
เพราะมีเสียงต่อต้านมาจากหลายฝ่ายอย่างรุนแรงมาก
เนื่องจากถูกมองว่านี่คือก้ามแรกของการถล่ำลึกเข้าสู่วังวลของยานรก
ถึงขนาดที่พักประชาธิปัตย์ต้องจับมือกับพักเพื่อไทย
ให้ถอนร่างพรบกัญชากัญชงออกไปทบทวนใหม่เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ขณะที่พักภูมิใจไทยก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่ง
ว่าการประสานเสียงให้ถอนพรบกัญชากัญชงออกไปทบทวนใหม่นั้น
เป็นเกมการเมืองอย่างแน่นอน
แต่ไม่ว่าอย่างไรพรรคจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปให้ถึงที่สุด ผมจะขอวิงวอนต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าได้โปรดเร่งพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้แล้วเสร็จเสียโดยเร็วอย่าทำเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองครับเพราะเรื่องนี้เป็นผลประโยชน์ของบ้านเมืองก้าวข้ามเรื่องการเมืองเสียและเราจะทำให้พี่น้องประชาชนจะได้
ชน์อย่างเต็มที่ เช่นเดียวกันกับนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ก็ยืนกระต่ายขาเดียวเช่นกันว่ายาบ้าเป็นยาเสพติด
แต่กัญชาวันนี้ไม่ใช่ยาเสพติด
ปปสได้ถอนออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าแล้ว
ทำกลางความกังขาของคนในสังคมเรื่องการปราบปรามยาเสพติด
แต่กลับมีบางส่วนพยายามจะฟอกขาวให้เกิดขึ้น
ดังนั้นการออกมาตรการปราบยาเสพติดให้เป็นวามระแห่งชาติ
จะเข้าทำนองที่ว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงหรือเปล่า
เพราะขนาดนางซูเอล่าเรเวอร์แมนรัฐมนตรีมหาดไทยของอังกฤษ
ยังเปลยว่าจะยกระดับกัญชาจากยาเสพติดประเภทที่สองให้เป็นประเภทที่หนึ่ง
ที่ให้โทษร้ายแรงเทียบเท่าโคเคนยาอีและเฮโรอีน
เพราะกัญชาคือประตูสู่ยาเสพติด
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน